ตำรวจเขาไล่ล่าโชเฟอร์รถกระบะครับ
ชนจักรยานยนต์ที่มีเด็กหญิงอายุสิบสองขว

ชนเต็มเลยเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ

แล้วมันไปไม่ดูไม่ดูดำดูดีเขาเลย

นี่คือถนนสายคลองปูนปากน้ำประแส
ขับตามท้ายไปด้วยความเร็วนะฮะ
แล้วพุ่งชนรถจักรยานยนต์นะครับ
ที่รอจะข้ามฝากถนน

เด็นไปนอนแน่นิ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส

ลงไปช่วยเหลือไปเจอรถฮอนด้านะครับสีแดงดำ
เบื้องต้นเนี่ยน้องเนี่ยนะครับสิบสองขวบเชิงกรานแล้วก็ขาหัก

ปฐมพยาบาลแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแกลง
ขณะที่ตำรวจภูทรปากน้ำประแสครับเข้าตรวจสอบนะครับ
ก็เจอรถจักรยานยนต์คันที่ผมเล่าไป
แล้วก็ทราบว่ารถกระบะหนีไปทางชุมชนประแสครับ
ตอนนี้เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่
จะตามตัวคนร้ายมารับผิดชอบให้ได้ครับ